ไปดูสีสันก่อนหน้าเกมฟุตบอลประเพณี
ธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งจะแข่งขันกันวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ
นาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
ไปดูสีสันศึกฟุตบอลประเพณี

รายการหนึ่งของเมืองไทย
ธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่
สิบเอ็ด ไปดูฝั่งธรรมศาสตร์
ที่ปีนี้ได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้าน
ขนผู้เล่นทีมชาติลงครบครัน
และที่สำคัญทีมเชียร์ลีดเดอร์
ก็สวยหล่อในสไตล์นักศึกษา
ลูกแม่โดมแบบนี้
ส่วนฝั่งจุฬายอมได้ซะที่ไหน
เรื่องผู้เล่นดีกีทีมชาติก็เช่นกัน
ส่วนกองเชียร์ทีมลีดเดอร์นั้น
สวยหล่อเกินจะบรรยาย
สไตล์นิสิตลูกพระเกี้ยว
น่ารักขนาดนี้เอาใจพี่ไปเลยจ้า
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ